คดีของน้องกิฟต์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม

ทีนี้คุณผู้ชมผลชนะสูตรออกมาแล้วนะคะ
ก็พบว่าน้องกิฟต์มีสาร
เขาเรียกว่าเป็นสารพิษหลายชนิดเลยอยู่ในร่างกาย

คุณผู้ชมภาพนี้ค่ะที่เป็นข่าวตอนนั้น
น้องกิฟต์สาววัยยี่สิบเอ็ดปี
ถูกผู้ชายสี่คนอุ้มออกจากสถานบันเทิงแบบนี้นะคะ

แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงสายเดี่ยวสีดำเนี่ย

ตอนนั้นที่กำลังต้องตรวจสอบกันอยู่

ผู้หญิงสายเดี่ยวเป็นใครเกี่ยวพันกับการที่จะให้ผู้ชายกลุ่มนี้

ทีนี้พอด้านหน้าบริเวณที่จอดรถคุณผู้ชม
ก็จะเห็นว่าผู้ชายทั้งสี่คนอุ้มน้องกิฟต์ขึ้นกระบะสี่ประตูไป
แล้วก็มีการไปรุมโทรมที่ลงผลไม้ในอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี
แล้วก็มาพบว่าน้องกิ๊บช็อกเสียชีวิตคือช่วงสาย
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกเกิดตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดตำรวจก็ไปตามตัวทั้งหมดเลยนะคะ
ผู้ชายทั้งสี่คนแล้วก็ผู้หญิงสายเดี่ยวดำนำมาสอบเพิ่มเติม
ทีนี้ตำรวจสพมะขามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุสี่คน
คือนายโอ๊ตหรือว่านัทพลแสนกล้าอายุ ยี่สิบสี่ ปี
จับตัวนายทีมหรือว่านายปัทวีบุญธรรมอายุ ยี่สิบสาม ปี
แล้วอีกคนนึงเป็นเยาวชนเยาวชนชายในวิวอายุสิบแปดปี
แล้วก็แจ้งข้อหาสามคนนี้ร่วมกระทำชำราวผู้อื่น
โดยที่ผู้นั้นตกอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้

ทีนี้อีกหนึ่งคนค่ะ คือนายบอลสุรสิทธิ์ จำคำมีอายุ ยี่สิบสาม ปี ใจคำมี
คนนี้เขาเป็นคนขับรถกระบะแล้วก็ถูกดำเนินคดีคือข้อหาสนับสนุน
ซึ่งตอนนี้ก็ฝากขังผู้ต้องหาที่เรือนจำจังหวัดจันทบุรี
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านร้อยตำรวจเอกคมกริจสมจิต
รองสารวัตรสอบสวนสพมะขามที่เป็นเจ้าของคดีเนี่ยนะคะ
ก็มีการเปิดเผยเปิดเผยผลชนสูตรของแพทย์
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็คือช่วง สอง สิงหาคมเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าพบสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
หรือว่าเฮโรอีนในร่างกายของผู้ตายเกินปริมาณที่จะรับไหว ครับ
แล้วก็ยังพบสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย

ใช่ไม่ว่าจะเป็นยาลดความอ้วนมอร์ฟีนนะคะ
ประกอบกับน้องกิฟต์เองเนี่ยมีสภาวะคือเส้นเลือดในหัวใจผิดปกติ
นี่ค่ะจะเป็นตัวเร้าตัวกระตุ้นทำให้ช็อกเสียชีวิต
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าไม่ใช่เสียชีวิตจากการรุมข่มขืนนั่นเองค่ะ
ส่วนผู้ต้องหาทั้งสามคนที่ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวไปแล้ว
และอีกหนึ่งคนที่ถูกดำเนินคดีฐานผู้สนับสนุน
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าได้สรุปสำนวนสั่งฟ้องแล้ว
ส่งไปให้ผู้บังคับบัญชาตรวจอีกครั้ง
ก่อนจะส่งสำนวนให้กับพนักงานอายการต่อไป
ก็ต้องดูนะฮะพอผลชนะสูตรออกมาแบบนี้แล้ว
คดีจะเดินหน้าอย่างไรต่อนะครับ
อายการจะส่งฟ้องและสารจะมีคำตัดสินอย่างไรนะครับ
นี่ก็เป็นอีกคดีหนึ่งที่เกิดก่อนคดีอื่นเลยนะ
เกิดก่อนคดีน้องหญิงน้องสปายแล้วก็น้องน้ำหวานเลยนะฮะ
คือแต่ว่าที่ต้องรอนี่คือรอผลชนสูตรอย่างละเอียด
แล้วก็คดีที่เป็นข่าวดังตามมาหลังจากนี้
เดี๋ยวก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งเรื่องผลการชนะสูตรนะคะ